มากันที่คุณแม่ป้ายแดงกันบ้างดีกว่า
สำหรับคุณแม่แพทริเซียกูธของเราคุณผู้ชมนี่
คลอดลูกมาได้เดือนเดียวเอง
แต่ว่าความเป๊ะความสวยความออร่าความฉ่ำ
มาแบบจัดเต็มมากเวอร์
อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันเนี่ย

และล่าสุดค่ะเขาเข้าโครงการ
ฝากลูกไว้กับพี่ป้าน้าอาแป๊บนึง

ออกงานแบบสวยมากสวยฉ่ำจริง

หุ่นเพลียวบางแบบบางจริงนะ
จำได้เลยว่าตอนที่ฉันคลอดลูกได้หนึ่งเดือน

ใส่ชุดเรสเกาะอกยาววิบวับนะ
หันหน้าหรือหันหลังบอกเลยว่า

และต้องยอมรับเลยว่าคุณแม่มือใหม่
ก็ยังดูแลตัวเองดีสุดเหมือนกันนะแม่นะ

จริงเขาก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปจากพวกเรานะ

อะไรแบบเนี้ยคือคนเป็นแม่

ล้างขวดนมเนี่ยถึงเขาจะมีคนช่วยนะ

ใช่แล้วค่ะคลิปนี้พ่อโน๊ตเนี่ยเป็นคนถ่ายให้
บอกด้วยว่าเป็นวันฝนตกที่น้องเอลิเซียกำลังหลับปุ๋ยแบบสบายใจ
ส่วนคุณแม่ก็เนี่ยค่ะมาล้างขวดนมให้ลูก
แล้วยังมีอีกคลิปนึงน่ารักไม่แพ้กัน

ปั๊มนมปั๊มนมเสร็จพอลูกหลับเวลา
พักของแม่ก็คือตอนลูกหลับนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เขา ยังสวยใช่ จะบอกว่า อุ้ย คือถ้าเป็นเราไม่ต้องเป็นแม่ก็ได้นอนก็ไม่ได้สวย แบบนี้ นะคุณผู้ชมนะแต่เห็น แต่ใดๆ คือขนาดเขาเผลอหลับก็ยังสวยเลย อะ ดูดิ ถ้าเป็นเราอ้าปากน้ำลายไหลแล้วว่าเหนื่อยอะจริง

นะทั้งแม่ทั้งลูกหลับไปพร้อมกันตัวติดกันตลอดอุ้ยและเอลิเซียน่ารักมาก
ใช่ค่ะมาดูขั้นตอนการเสริมสวยกันหน่อย
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณแม่เขาแหละ
ที่จะต้องดูแลเรื่องของผิวพันธุ์ของลูก
บรรจงทาครีมให้น้องเอลิเซียลูกสาวตัวน้อยนะคะ
น้องเองเนี่ยดูเป็นเด็กน่ารักอารมณ์ดีนะ
ดูเลี้ยงไม่ยาก
นี่แม่ก็แต้มครีมให้จะได้สวยเหมือนคุณแม่นะลูก

อาจจะมีผิวลอกบ้างก็ต้องทาครีมนิดหน่อยน่ารัก